คุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าเหตุนี้ครับ
คดีที่หนุ่มวัยยี่สิบปีน่าจะถูกยิงภายในวัดนะ
แล้วก็เขาขับรถจักรยานยนต์หนีมา
ออกมาหน้าวัดได้แป๊บเดียวเสียชีวิตอยู่กลางถนนเลย

เพราะว่าครอบครัวแล้วก็ญาติรวมถึงคนในชุมชน

สรุปแล้วตำรวจพบมีปมเรื่องของยาเสพติดอยู่ด้วย
ส่วนแม่ของเด็กวัยยี่สิบนี้บอกว่าโอ้โหทำใจไม่ได้
เพราะว่าเพิ่งสูญเสียพ่อไปไม่ถึงร้อยวันเลยนะ
พ่อก็ตายโหงลูกก็มาถูกยิงตายโหงอีกนะครับ
ค่ะ ต้นต้นนี่รีบต้นไม่ไม่มีพ่อแต่อันนี้คือแฟนพ่อใหม่
เป็นพ่อของน้องเพิ่งเสียไปยังไม่ได้ร้อยวันเลย
ค่ะ น้องไม่ทะเลาะกับใคร
แต่น้องก็ไม่ได้ป่วยตาย พ่อก็ตายโหง

ของผู้เป็นแม่นะฮะบอกพ่อก็ตายโหง
ลูกก็ต้องมาตายโหงอีกนะครับ

แม่ของนายสุภาชีพสุขสดหรือว่าเติ้ลอายุ ยี่สิบ ปี

ก็นำศพของลูกชายมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดอรัญญิกาวาสอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ผู้เป็นแม่ก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สองพฤศจิกายน
ช่วงประมาณห้าทุ่มนะครับนายเติ้ลถูกยิงเสียชีวิต
กลางถนนหน้าสำนักงานอบตลานดอกไม้
มีแผลถูกปืนลูกซองยิงไทยทอย
กระสุนฝังในบางเม็ดทะลุออกลำคอ
แล้วก็พบถุงพลาสติกภายในบรรจุยาบ้าสิบเมตรนะครับ
แล้วก็มันเริ่มมีอะไรนะภาพจากกล้องวงจรปิด
เผยแพร่ออกมาว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นภายในวัดบ้างนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่านายเติ้ลผู้ตายนัดดูปืน
จากนายนิกแล้วก็วัยรุ่นอีกกลุ่ม
ว่าระหว่างเจรจากันคงเกิดการโต้เถียงกันเรื่องอะไรบางอย่าง

จังหวะที่นายเติ้ลขี่รถออกมาปากทางวัด
คนร้ายขี่รถตามมาไล่ยิงครับ
ยิงใส่นายเติ้ลจากด้านหลังนะครับจนเสียชีวิตในที่สุดนี่
ถูกยิงตรงนี้ก็เลยมาเสียชีวิตกลางถนนหน้าวัดนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามือปืนคนยิงก็คือนายหม่อม

ปี เข้ามอบตัวกับตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรนะครับ
สารภาพว่าเป็นคนใช้ปืนลูกซองยาวแบบห้านัดยิงใส่นายเติ้ล
ส่วนอาวุธปืนที่นำไปใช้ทิ้งไว้ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
แต่จำสถานที่ไม่ได้ว่าทิ้งไว้ตรงไหนนะฮะ
ขณะที่ชุดสืบสวนอีกชุดเดินทางไปจับกลุ่มนายนิกอายุ ยี่สิบ ปี
ได้ที่จังหวัดอ่างทองก่อนนำตัวมาสอบสวนครับ
นายนิกรับสาภาพบอกว่าเคยติดต่อขอซื้อยาบ้ากับนายเติ้ลคนตายมาก่อน
โดยจ่ายเงินไปก่อนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
แต่นายเติ้ลไม่ยอมเอายาบ้ามาให้จ่ายแล้วแต่ไม่เอายามาให้
ก็เลยนัดที่จะรับยาบ้ากันอีกครั้งบอกให้เอามาให้จำนวนสิบเม็ด
แล้วก็ถือโอกาสนี้มาดูปืนลูกซองยาวด้วยนะครับ
โดยนายนิกบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามเข้าไปในวัด
มีนายหม่อมนายหม่อมคนมือปืนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
แต่ครั้งนี้ผมไม่มีเงินให้
เนื่องจากผู้ตายได้เอาเงินไปแล้ว
คราวก่อนจ่ายไปพันสองแล้วให้ผู้ตายเอายาบ้ามาให้
ทำให้ผู้ตายก็ไม่พอใจครับไม่พอใจเกิดปากเสียงกัน
และผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากลานวัดป่าชัยรังศรี
ส่วนนายหม่อมก็ชักปืนยิงจนเสียชีวิต
ก่อนจะรีบหลบหนีกันไปนี่ครับเป็นช่วงจังหวะเห็นไหมฮะ
รถมาจอดกันแล้วเหมือนพูดคุยกันใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
และนี่ก็อีกมุมหนึ่งที่จะเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
วิ่งผ่านนะครับ นี่ฮะก็เป็นคำรับสาภาพของนายนิกนะครับ
ฟังคำรับสาภาพกันนะฮะ
แค่ผมเขาตังค์ผมไปพันสอง
บอกจะเอายามาให้สี่สิบเมตรครับแต่เอายามาไม่ครบ

เขาเตรียมมาสิบเมตรผมก็ไม่พอใจแค่จะลงไปต่อยเขา
แต่ว่าเขาเตรียมขี่รถหนีแต่เพื่อนก็

นี่และ เราเตรียมมาอยู่แล้วไหมเปล่าว่า
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแค่ว่าเพราะ เติ้ลบอกว่าลูกพี่เขาอะ
เอาเอาปืนผมมาแลกกับยาเขาสองร้อยเมตร อ๋อ

ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนออกจากห้องขังที่โรงพัก
มาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการนำตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
คดีนี้ก็ถือว่าคลี่คลายได้เร็วเหมือนกันนะ

ขณะที่ผู้เป็นแม่ของนายนิกผู้ต้องหา

แล้วก็ได้ลาออกกลับมาอยู่บ้านได้เพียงหนึ่งเดือนนะครับ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะไปรับเงินเดือนเดือนสุดท้าย
ก็มารู้ภายหลังว่าลูกชายไปก่อเหตุในการ

ส่วนเรื่องการประกันตัวแม่คงไม่มีเงินไปประกัน
รับว่าเสียใจมากแล้วก็ให้กำลังใจลูก
ให้ลูกอดทนแต่ลูกก็ต้องชดใช้กรรมนะฮะ